คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวความน่ารักของคนกับสัตว์เลี้ยง
ใครเลี้ยงแมวยกมือขึ้น นี่ไงคนนี้เลย

แมวผมเนี่ยนะให้ดูจนเบื่อแล้วให้ดูแมวคนอื่นดีกว่า
จะให้ดูความน่ารักของคนเลี้ยงกับแมวเขาหยอกล้อกันแบบนี้ฮะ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
ทุกวี่ทุกวัน ใช่ ก็ก็กลับตลอด อ๋อเจอทุกวัน แปลว่ากลับบ้านทุกวัน หมาย